คนเล่นได้แล้วย้ายวง

บอกแล้วว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ขึ้นชื่อมาแบบนี้เสียเงินเสียทอง

ระหว่างยายเตือนกับยายแต๋วโมโหอะเล่นไพ่ได้แล้วเองย้ายวงทำไมอะ
เอาย้ายวงปุ๊บเพื่อนไม่พอใจไปเท้าเอวีนอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมค่ะเท้าเอวินไม่พอก็ตบกันซะเลย โอ้โห
กูลุกหนีมากูไปบ้านยายคานมันเป็นอะไรกูพูดอย่างนี้มันเป็นอะไร
คนพ่อคนแม่ โอ้ย เต้นเต้นเต้นเต้น เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ

โอ้ยคุณผู้ชมคือตอนแรกก็ติดตลกตอนแกเถียงกันไปแล้วมีรำโชว์ด้วย
แต่สุดท้ายจบด้วยความรุนแรงตกเปรี้ยงเข้าไป
แต๋วตบบอกอย่างนี้ก่อนยายแต๋วเนี่ยชุดเขียวเนี่ยนะ
แกเป็นคนเล่นไพ่แล้วเล่นได้
แล้วแกเล่นได้จากวงนี้ปุ๊บก็ย้ายวงไปอีกบ้านหนึ่งไง
วงนี้ได้แล้วขอย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ยายเตยชุดสีชมพูโอ้โหกำลังเสียเลย
แล้วเองลุกไปแบบนี้มันเสียขา หงุดหงิดไม่พอใจ
อย่าลืมขึ้นนะว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ใช่ค่ะ
ผิดทั้งคู่นะ คือดูอย่างนี้ดูจากภาพก็รู้แล้ว
รุ่นใหญ่ทั้งคู่เลยอะนะคะชาวเน็ตบอกเลยว่า
นี่ศึกระหว่างนักพนันรุ่นน้ำหมากกระจายยายแต๋วกับยายเตย
ที่หมู่บ้านแก่ตำบลหนองขวาวค่ะ
อำเภอศรีขอรภูมินะจังหวัดสุรินทร์
เรื่องของเรื่องเนี่ยยายเตยเนี่ยนะยายเตยเสื้อสีชมพูนี่นะ

แกไม่พอใจที่ยายแต๋วเนี่ยจริงก็เป็นเพื่อนกันนะ
ยายแต๋วเนี่ยอายุห้าสิบแปดปียายแต๋วเล่นไพ่ได้แล้วย้ายวงอะ
ยายเตยก็นั่งเล่นอยู่ด้วยกันเอ้ากะจะเอาคืนอย่างคุณก๊อฟว่า
แล้วยายแต๋วด้านหนีไปเล่นวงอื่นซะก่อน
ยายเตยโมโหสิตามไปถึงบ้าน
ไปถึงอีกวงไพ่หนึ่งเลยนะที่ยายแต๋วกำลังจะเข้าไปเนี่ย
ด่าเขาก่อนตะโกนบอกทุกคนบอกว่า
อย่าให้แต๋วมันเล่นด้วยนะอุ้ยคราวนี้ยายแต๋วนั่งไม่ติดวงแล้ว

ก็เลยตามออกมาด่ายายเตยค่ะแล้วก็เปิดศึกเนี่ยค่ะ
รำยั่วกันไปหนึ่งทีแล้วก็ตบกันชุนละมุนเลย
ชาวบ้านต้องช่วยกันจับแยกทั้งสองยายหน่อย
ถามชาวบ้านชาวบ้านไม่เข้าข้างยายเตยนะคุณผู้ชม
ฟังดีชาวบ้านบอกว่ายายเตยเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยแกเป็นคนปากอยู่ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่
ชอบด่าชอบแขวะชาวบ้านไปทั่ว
เวลาจะไปเล่นไพ่วงไหนแล้วถ้าเขาไม่ให้เล่นด้วย
ไอ้ยายเตยทำไงรู้ไหมเองไม่ให้ค่าเล่นใช่ไหม
โทรแจ้งตำรวจนะ นะฮะ
เพื่อนในหมู่บ้านก็เลยไม่ค่อยอยากจะคบค้าสมาคม

แต่ว่าไม่มีการแจ้งความนะ
เห็นว่าน่าจะเคลียร์กันได้คุยกันได้

เดี๋ยวก็เจอกันอีกตามวงไพ่ถ้าตำรวจยังไม่ไปเคลียร์นะ
แต่ก็ไม่แน่คุณค่ะตำรวจอาจจะแวะเข้าไปหาเพราะว่าอะไร
เล่นพนันในหมู่บ้านและตอนนี้คือหลักฐานมันชัดเจนมากนะ
ถึงจะเล่นแก้เหงามันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
อ่าจากวงฝั่งบ้านยายเตยใช่ไหมไปต่อที่
แล้วกูไปบ้านยายคังแล้วกูผิดตรงไหน

ทุกวงน่าจะต้องแยกกันทุกวง

ห่างกันสักพักนะยายแต๋วยายเตย

ก็ฝากคุณยายเบาบ้าง

ค่ะแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงด้วยเนาะ

รู้แล้วนะว่าตอนนี้อยู่บ้านไหนบ้าง